เป็นไงบ้างหลาน อ้าว

ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวไปไปตัดเอา

เพิ่งเพิ่งออกจากโรงพยาบาลมานะครับ

ก็พักเรียนกันไปทั้งสองคนเลย

ติดแมสไปด้วยเนาะนะครับ แล้วก็พยายามให้เขาแบบระมัดระ

และยิ่งเด็กที่ที่เพิ่งหายป่วยมาจะเป็นพาหะได้ดี

ฌอนดูอบอุ่นมากเลยเวลาอยู่กับเด็ก เอ่อ

มีความรู้สึกอยากมีลูกเป็นของตัวเองไหม

แต่ตอนนี้ผมผมผมผมรู้สึกว่า

แต่ว่าก็ดูแลหลานไปก่อนเรายัง
มีโอกาสทำงานไปนะครับ

อันนี้อันนี้แบบก็เป็นอย่างนี้นะครับ

พยายามอยู่ ก่อนหน้า ทีมนี้ก่อนหน้านี้ เหมือนเหมือนจะเหมือนจะได้ลุ้นเออหลายคนลุ้นลุ้น
ทำงานตอนนั้นสนิทกันจริงๆอะเนาะนะครับก็สนิทกัน
ทุกวันนี้ก็ ผมก็ทักทายไป

เปลี่ยนแปลงไม่ได้ต่างไปจากเดิมมากนะครับ ก็มีการพูดคุยอาจจะไม่ได้เจอแต่ถามไถ่ถามไถ่อยู่เป็นระยะ
ผมว่าอยากให้ทุกคนไปลุ้นงานมากกว่าผมผมรู้สึกว่าผมอยากให้กลับไป

ที่ผ่านมาอะไรเงี้ย อืม แต่ แฟนๆก็จิ้นพี่พี่ซอกับพี่ทิมตลอด เออครับก็ก็ผมว่าด้วยด้วยด้วยเคมีงานของมันเนาะแล้วก็เราก็คุยกันรู้เรื่องอะแหละ
แล้วก็เป็นพี่น้องที่ดีด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ขอบคุณครับ
แต่ก็อยากให้ผมว่าสิ่งที่สำคัญไอ้จิ้นไม่ได้ว่ากันอยู่แล้ว
อยากให้แบบเออมาร่วมรุ้นการทำงานมากกว่า

นิดนึงครับนิดนึงก็แบบเข้าใจมากขึ้นแหละ
แล้วเราก็สามสิบแล้วอะเราก็เราตอนนี้แบบ
ก็ต้องตั้งเป้าว่าเอาเรื่องงานละกันเรื่องงานเป็นหลักไปก่อน
อาจจะอาจจะยังไม่ถึงเวลาของเรา
มันไม่ไม่ตุ้มหรอกครับ มันแล้วแต่มัน มันแล้วแต่คนเข้าใจยังไง
เราเราเข้าใจของเราอะไรเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกว่าเราก็ชัดเจนนะอะไรเงี้ย

ขึ้นมาอะไรเงี้ยก็มีโอกาส แต่ว่าถามว่าก็มีทักไปเป็นระยะ เวลาเราเห็นหรือคอมเมนต์อะไรเงี้ยก็ไปคอมเมนต์รูปเขาบ้าง

เมื่อกี้บอกว่าเออถ้ามีโอกาสอยากกลับมาร่วมกันนี่ก็แสดงว่าเราส่วนตัวเราเราก็อยากสานสัมพันธ์กับน้อง
คือผมอยากทำงานนะผมรู้สึกว่าเป็นการทำงานด้วยกันที่ดี
แล้วเราก็ยังรู้สึกว่าการร่วมทำงานกับใครก็ได้ที่
ที่มันออกมาผลงานที่ผ่านมามันดีเราก็อยากกลับไปร่วมงานกับทุกคนอยู่แล้ว
แล้วก็ผมรู้สึกว่ามันเป็นโอกาสที่ดีที่ตอนนั้นได้ร่วมงานกับช่องเจ็ด
ก็เลยอยากกลับไปร่วมงานด้วยเหมือนกันถ้ามีโอกาส อืมนะ เหมือนกับของเราพอแบบได้ใกล้ มีเวลาร่วมกันสุดท้ายก็เป็นข่าว เคมี
เคมีเข้ากัน เออใช่ก็เป็นเป็น part งานนะครับเป็น part งานไป
ผมว่ามันเรื่องแบบนี้มันกำหนดการเกณฑ์ไม่ได้เนอะ
ว่ามันก็ถ้ามันจะสนิทมากขึ้นเดี๋ยวมันก็สนิทเอง
เราเราไปกำหนดหรือเราไปทำอะไรไม่ได้อะไร

ถ้ามันงานได้มีโอกาสทำงานก็ก็ไม่รู้ก็ต้องดูกัน
ไม่ไม่ไม่ไม่งั้น
ไม่งั้นผมว่าทุกเรื่องแล้วล่ะ

ไม่ไม่ไม่ครับ ก็คือเราไม่ใช่พระเอกไม้เลื้อยที่แบบอารมณ์ประมาณว่าไปร่วมงา

ไม่ผมผมชื่นชอบแกนะ
เขาชอบแกแล้วก็ก็ไม่รู้อะ

คุณแม่คุณพ่อพี่สาวผมรู้ว่าตัวตนของอะไร

แต่ก็รู้สึกว่าโอเคก็ ทำหน้าที่แล้วก็จุดยืนของเราต่อไปอะไรอย่างเงี้ย

ตอบอะไรแบบนี้ค่อนข้างจะแบบ

เหงาไหมคะ นิด
นึงครับแต่ก็ชินครับดูหนังคนเดียวได้เออ เรา ไม่มีอะไม่มีไม่มีจริงผมว่า มีใคร เข้ามาหาเราบ้างไหม
มันแบบคน ก็ไม่รู้อะเออก็อยากจะตั้งไอจีเหมือนกันว่าเออทักผมได้นะอะไร เงี้ย้ แต่ว่าไม่มีใครรู้อะ ไม่ไม่ไม่เลยอะแบบทุกวันนี้ก็ คือไปเดินคนเดียวใส่หูฟังทำอะไรคนเดียวบ้างหรือว่า โอ มีคุยคุยแบบเพื่อนเหมือนอะไรอย่างที่
พักก่อน พักก่อนเลยตอนนี้ตอนนี้โอเค แล้วก็รู้สึกว่าไว้ให้ให้จังหวะเวลาพูดครับให้จังหวะเวลาอะไรมันทำงานไปละกันอะไรเงี้ยเดี๋ยวมีอะไรบอก
ผมคงจะ จองก็ พี่พลอยอะไรอย่างเงี้ยครับ เออเพราะว่าแกว่างพอดี
ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรก็เป็นธรรมเนียมที่ต้องให้ดอกไม้กันทุกปีอยู่แล้ว
ก็คงอาจจะไม่ใช่ปีนี้ของผมอะไรเงี้ย
เอ๊ะทำไมผมถอยหลังลงเรื่อยๆเลยขอโทษครับ
เขาอยากให้ผมแบบวางอนาคตว่า
ตอนนี้คือจะทำอะไรต่อจะเป็นนักแสดงอย่างเดียวไม่ได้แล้วนะ
ตอนนี้ต้องอะไรอะไรเงี้ยแล้วก็ช่วงนี้เรามาทำโปรเจกต์ด้วยกัน

อะไรเงี้ยก็เขาก็เลยรู้สึกว่าเอออยากให้ชอนแบบมี goal อีกทางหนึ่งด้วย อืม โอเคขอบคุณครับ ขอสกู๊ปหน่อยพี่ชอนต้องเอาตอนนี้แหละ ไม่ได้ยิน